เหตุการณ์เพื่อนบ้านมหาภัยในพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะแต่ไปขโมยข้าวค่ะ
ข้าวที่อยู่ในยุ้งข้าวของเพื่อนบ้านและขโมยไปเยอะด้วย
กระสอบกว่าเพื่อนบ้านจะรู้
ก็คือช่วงที่เพื่อนบ้านจะมาเอาข้าวไปกินนะคะ
ผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ชื่อว่าคุณสมัยคำหอม
อยู่หมู่ที่สองนะคะกุฎเพียขอมเหนืออำเภอชนบทขอนแก่นค่ะ
พาผู้สื่อข่าวเดินดูเส้นทางที่คนร้ายขนกระสอบข้าวเปลือกหลบหนี
พบว่าตามริมรั้วเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกันตลอดเส้นทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้ค่ะ
มีเมล็ดข้าวเปลือกลนเรียราดตามทางเดิน
บางจุดมีข้าวเปลือกตกเป็นกองเป็นกองและไปสิ้นสุดที่บ้านของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง

นางสมัยเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุคนในครอบครัวไปนากันค่ะ
ฝากบ้านไว้กับญาติพี่น้องก่อนจะทราบว่าข้าวเปลือกมันหาย
โทรศัพท์บอกญาติเข้าไปดูยุ้งข้าวให้หน่อยสิจะเอาข้าวไปสีกิน
พอญาติเดินไปถึงยุ้งข้าวสงสัยที่จุดแรก
เขาบอกว่าปกติกุญแจมันล็อกอย่างดีแต่ทีนี้มันถูกงัดค่ะ
พอเปิดประตูยุ้งข้าวเข้าไปอ้าวข้าวมันหายไปไหนตั้งเยอะ
แล้วก็ลองนับดูสรุปหายไป สามสิบแปด กระสอบ เหลือ สิบห้า กระสอบ
ก็เลยเดินตามหาร่องรอยคนร้ายจนไปพบข้าวเปลือกมันหล่นเรียร่าตามพื้นริมรั้วเพื่อนบ้าน
แถมยังไปพบกระสอบข้าวเปลือกไปเจอแบบคาตาเลยค่ะอยู่ในบ้านเพื่อนบ้านนั่นแหละ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบตำรวจตรวจยึดกระสอบข้าวเปลือกเรียบร้อยค่ะ
นางสมัยบอกอีกว่าบ้านที่ไปพบกระสอบข้าวเปลือกวางอยู่ใต้ถุนบ้านที่มันคาตา
รู้จักกันเป็นเพื่อนบ้านค่ะชื่อว่านายาเป็นคนที่มีข่าวว่าผัวพันกับยาเสพติด
ไม่มีงานทำพ่อก็อาศัยอยู่ด้วยไม่ได้ ตัวเขาเองออกจากคุกในคดียาเสพติดมาได้ไม่นานค่ะ
มีการสอบถามนายยานะนายยาผู้จาวกไปวนมาบอกว่าเอาข้าวเปลือกมาจริง
แต่ไม่ได้เอาคนเดียวเพราะต้องการจะเอาไปขายหาเงินมาซื้อข้าวกินหาเงินมาซื้อของอื่นใช้
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะเพราะก็ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
แต่โดยส่วนตัวอยากจะให้ตำรวจหมายถึงว่าคุณสมัยที่เป็นเจ้าของข้าวตัวจริงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอยากจะให้ตำรวจจับกุมตัวเข้าคุกไปเลยเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะมาก่อเหตุต่อเนื่องสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านหลังอื่นอีกค่ะ